มีคนร้ายเข้าไปเจาะยิงหญิงสาว

ก็เหตุนี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักไม่มีเลขที่
ซึ่งตั้งอยู่กลางสวนยางพารานะครับที่บ้านโคกศิลาหมู่สาม
ตำบลกะลุวออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
ตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครองรุดเข้าไปตรวจสอบ
ก็ไปพบชาวบ้านจำนวนนึงเข้าไปมุงดูเหตุการณ์
พอเปิดประตูบ้านเข้าไปเท่านั้นไปพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนตาย
จมกองเลือดอยู่บนที่นอนหลังประตู
ในสภาพที่นอนคว่ำหน้าอยู่สวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีฟ้ากางเกงสามส่วนสีน้ำตาล
มีร่องรอยถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่ขาขวาฝ่าเท้ากลางหลัง
และกกหูซ้ายทะลุเบ้าตาออกมารวมทั้งหมดสี่นัดด้วยกัน
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่นำศพไปมอบให้กับโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ชันสูตรก่อนนะครับ
ที่จะมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
จากการสอบสวนในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ทราบว่าผู้ตายชื่อว่านางสาวนูราแจ๊สารแมนอายุ ยี่สิบแปด ปี
ที่อยู่ก็ตามบัตรประชาชนอยู่ที่ตำบลลำพูไปพักอาศัยในบ้านที่เกิดเหตุ
พร้อมกับแฟนนุ่มและลูกสาววัยสามขวบ
เมื่อสองเดือนก่อนแฟนของผู้หญิงคนนี้แฟนของผู้ตายเนี่ย
ถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในข้อหาเรื่องของยาเสพติด
ผู้ตายเองก็อาศัยอยู่กับลูกสาววัยสามขวบเพียงลำพัง
และก่อนเกิดเหตุชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
ได้ยินเสียงว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย

พร้อมกับได้เรียกให้ผู้ตายออกมาเปิดประตู
ไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรวมสี่นัด
เป็นการยิงสี่นัดซ้อนนะฮะก่อนที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์
หนีออกไปตามความมืดจากนั้นทุกคนที่ได้ยินเสียงที่บริเวณรอบบ้าน
ก็พากันออกไปดูแล้วก็เรียกให้ลูกสาวผู้ตายซึ่งแอบอยู่ในผ้าห่มเนี่ยออกมา
โอ้โหลูกสาวเนี่ยตกใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

โดยเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องของยาเสพติด
แต่ว่ายังไม่ตัดเรื่องของประเด็นปมชู้สาวเพราะว่าแฟนของผู้ตายติดคุกในเรือนจำ
ส่วนผู้ตายก็มักจะมีเรื่องของชายหนุ่มมาติดพันธุ์เพราะว่าผู้ตายเองก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับ